ขวัญและคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ระทึก

ตั้งอยู่กลางชุมชนเพราะว่าตรงนั้นเป็นตลาด
ชื่อว่าตลาดมูโนะเป็นตลาดชายแดน

ก็มีบ้านเรือนพังเสียหายหลายร้อยหลังคาเรือน

แล้วคนตายล่าสุดตัวเลขเนี่ยสิบสองศพแล้วนะครับ

แรงสั่นสะเทือนเนี่ยนะฮะมันกระจายรัศมี
กินพื้นที่ไปกว้างไกลมาก

เปลวไฟก่อนหน้านี้นี่แดงฉานเลยครับ
จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่เกิดเหตุ
โกดังเก็บพลุระเบิด
แล้วก็สร้างความเสียหายต่อชีวิต
ประชาชนบ้านเรือนของพี่น้องในพื้นที่

หลังจากเกิดเหตุโกดังเก็บพลุประทัดดอกไม้ไฟของร้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางตลาดมูโนะ
คำว่าตลาดก็จะมีบ้านเรือนประชาชนร้านรวงต่างๆเยอะแยะใช่ไหมครับ ค่ะใช่
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
เกิดเหตุระเบิดเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามโมงแล้วแรงระเบิดครับ
บ้านเรือนพังพินาศราบเป็นหน้ากลองดูภาพมุมสูงเมื่อกี้นี้แล้วดูภาพนี้สิครับ
เหลือแต่เศษซากปรักหักพังครับ บ้านเรือนประมาณสักเกือบเกือบสามร้อยหลังคาเรือนที่พังเสียหาย
ในขณะที่เมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาของวันนี้นะครับตัวเลขของผู้เสียชีวิตประกาศล่าสุด
ขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสอง ศพ บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน
ในจำนวนผู้บาดเจ็บนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกและโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ สิบเอ็ด คน
แล้วที่เหลือก็ทยอยกลับบ้านได้แล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มีการสั่งเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ดังกล่าว
เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นพร้อมทั้งเปิดจุดให้ลงทะเบียนด้วยนะครับ
ล่าสุด ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้มีการมาลงทะเบียนแล้ว สามร้อยหกสิบห้า คน
นอกจากนี้ก็ใช้ศูนย์กีฬาอบตมูโนะเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวแก่ผู้ที่ประสบเหตุ
และใช้ที่ทำการเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเปิดเป็นจุดรับบริจาคสิ่งของ
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ข้าวสารอาหารแห้งข้าวกล่องน้ำดื่ม
ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบและเป็นสิ่งสำคัญครับ
ตลอดจนผ้าขนหนูอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับการกินอยู่
ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ ในทุกภัยพิบัติแบบนี้นะฮะ
ยังไงก็ตามแต่ถ้ามีความคืบหน้าหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม
ทางไทยรัฐทีวีก็จะเป็นอีกหนึ่งสื่อกลางในการประสานแจ้งข่าวด้วยนะครับ
สาเหตุการระเบิดเนี่ยเบื้องต้นทราบว่าเกิดจากช่างเชื่อมเหล็กต่อเติม

แล้วสะเก็ดไฟกระเด็นไปติดกล่องกระดาษเก็บดอกไม้ไฟครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
มีทั้งดอกไม้ไฟมีทั้งพลุมีทั้งประทัดตั้งกองสุมเอาไว้เป็นกองเบ้อเริ่มแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
เพราะเมื่อวานนี้จังหวะที่เกิดไฟไหม้แรงระเบิดพอสิ้นเสียงปั๊บเนี่ยยังได้ยินเสียงประทัดดังแป๊บ
ระหว่างนั้นอยู่เลยนะฮะเบื้องต้นครับตำรวจเนี่ยยังไม่ได้สอบปากคำเจ้าของโกดังชื่อว่านายสมปองนะฮะ
แต่ทราบข้อมูลว่าโรงงานแห่งนี้ ไม่มีการขออนุญาตอ้าว แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะยังไงล่ะครับเนี่ย อืม
เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานทั้งกู้ภัยฝ่ายปกครองตำรวจทหารนำกำลังลงพื้นที่เร่งช่วยเหลือชาวบ้านสำรวจความเสียหายแล้วจะเร่งเยียวยาตามขั้นตอนนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะไปตามต่อกันเรื่องของวัยรุ่นกันหน่อย